พาไปที่จังหวัดนครราชศรีมาไปเจอกับเครื่องมือดักปลาชนิดหนึ่ง
เขาเรียกมันว่า
ลี่ ฮะ เรียกยากจังเลยอะ
ลี่ลี่หน้าตาเป็นยังไง

ใช่ลี่ดักปลาอยู่ในทุ่งนาสีเขียวแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ตามสุภาษิตเลย ในน้ำมีปลา คือ
ในนา ก็ต้องมีข้าวสิครับนี่แหละครับ
แล้วก็อุปกรณ์ดักปลาของเขามีเยอะแยะมากมาย
ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ลี่แต่นี่คือยอ
อ่า คุ้นเคยกันอยู่แบบนี้ ใช่แล้วล่ะครับ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอุปกรณ์นั้นมันคือหน้าตาแบบไหน
นี่ที่ยกอยู่นี่มันยอพาไปดูด้วยครับ
อุปกรณ์ที่มันดูแล้วไม่ค่อยคุ้นตาแต่บางคนเชื่อว่า
ถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดคุณจะเคยเห็น
นี่แบบนี้แบบนี้นี่เขาเรียกว่าลี่ครับ
เป็นอุปกรณ์ในการจับปลาชนิดหนึ่งที่หาดูได้ยาก
แล้วยิ่งช่วงนี้นำมาใช้ในช่วงที่น้ำหลาก
มันได้ผลดียิ่งนัก
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาอีสานที่สืบทอดต่อกันมานานแล้วล่ะ
ที่นี่ที่โคราชเขายังใช้กันอยู่นะครับ
ไปถามคุณตาคุณตาสุก
ตาสุกคนที่เขาใส่หมวกคนนั้นเห็นไหม
เออก็เล่าให้ฟังว่าไอ้หลานเอ้ย
การทำลี่ดักปลานะต้องทำกันแถวนี้แหละ
บริเวณที่น้ำมันไหลเพราะต้องอาศัยแรงน้ำ
ให้พัดฝูงปลาเข้ามาตรงที่ดักเอาไว้
ลี่นั้นใช้ไม้ทำเป็นโครงสร้างรูป
ร่างลักษณะก็คล้ายกับกล่องไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ค่ะ
ให้ด้านยาวยื่นไปทางทิศเดียวกันกับทางที่น้ำไหลนะ
จากนั้นก็ปูพื้นและฝาด้านข้างด้วยไม้ไผ่
ให้ด้านปากเข้าหาน้ำจุ่มลึกลงไปในน้ำ
แล้วค่อยเพิ่มระดับความสูงขึ้นเรื่อย
ช่วงท้ายของลี่สูงกว่าระดับน้ำ
เพื่อที่จะทำให้ปลาหรือว่าสัตว์น้ำที่ไหลมากับน้ำเนี่ย
ขึ้นมาเกยฝั่งแบบนี้มันจะขึ้นมาเกยอยู่ข้างบน
เนี่ยเห็นไหมพอมันเกยขึ้นมา
เราก็เอามือจับเอามือจับวางไว้วางไว้สบาย

ง่ายมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเอง
ก็คือเหมือนเอาน้ำให้มันขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อย
ก็คือมีลี่ที่เอาขึ้นชันสูงขึ้นเรื่อย

จับกันทั้งวี่ทั้งวันยังได้ เนี่ย ค่ะ
ตอนกลางคืนก็จะได้ปลาแบบนี้เกยตื้นขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นปลาซิลปลาสร้อยปลาขาวปลาหลดปูกุ้ง

ก็บอกเลยนะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วในช่วงนี้โอเคบางพื้นที่น้ำหลากมันก็เป็นผลดีกับเขา
แล้วก็ทำให้สามารถจับสัตว์น้ำพวกนี้ได้เยอะ
เอาไปทำอาหารกินในครัวเรือน

ปลาล่วงเดี๋ยวจับปลาแป๊บหนึ่ง

คือผมเล่าเล่าข่าวมันมากเลยใช่ไหมครับจนล่วงลงไป ถ้ามันพังผมไม่เกี่ยวด้วยนะครับ ถูกต้องค่ะ
บอกไว้ตรงนี้ก่อน ปลาหล่น
เล่าอีกทีแล้วกันคือมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วในบางพื้นที่ตรงนี้เขายังใช้กันอยู่
แล้วพอนำมาใช้ในช่วงที่น้ำมันหลากแบบนี้ต้องบอกว่าได้ผลดีเอาไปทำกินในบ้านหรือว่าไปขายก็ได้
เป็นรายได้เสริมในช่วงที่น้ำเยอะแบบนี้ด้วยก็ในน้ำมีปลานะแต่ว่าในสายตาฉันมีแต่เธอ
เงียบกิ๊บ